มาดูอีกหนึ่งคดีที่เกี่ยวข้องกับนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
แต่ว่าเหมือนโดนเรื่องของหวยกบไปเหมือนกัน
แต่ว่าคดีสำคัญนะฮะคุณยิ่งยงยอดบัวงามถูกสารพิพากษาจำคุก ยี่สิบ ปี

เรื่องของการทำธุรกิจช่อกงประชาชนครับ
ในช่วงสายของวันนี้ครับศาลจังหวัดมีนบุรีมีคำพิพากษาตัดสินลงโทษจำคุกยิ่งยงยอดบัวงาม
นักร้องลูกทุ่งชื่อดังกับพวกคนละยี่สิบปีเลยนะครับ

จากคดีที่ทำธุรกิจช่อกงประชาชนในชื่อบริษัทแทนคุณแผ่นดินสยามจำกัด
โดยล่าสุดสารอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนายยิ่งยงจำเลยที่ห้า เจ็ด และเก้า
ทุนประกันคนละห้าแสนบาทโดยกำหนดเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศ
เว้นแต่ได้รับอนุญาตจากศาลครับ
สำหรับบริษัทแทนคุณแผ่นดินสยามจำกัด
แจ้งประกอบธุรกิจจำหน่ายสินค้าเกษตร แล้วก็ขายพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์
ปรากฏชื่อของนายยิ่งยงยอดบัวงามเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย
และภรรยาของนายยิ่งยง คือนางมนทาทิพย์บัวงามก็ถือหุ้นอยู่ในบริษัทนี้ ห้า
ก็ไปมีชื่อเป็นหุ้นส่วนอยู่ก็เลยต้องโดนไปด้วยนะครับ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราก็พยายามติดต่อไปยังคนใกล้ชิดของคุณยิ่งยงยอดบัวงาม
เพื่อสอบถามคดีนี้แต่ก็ยังไม่สามารถติดต่อได้
ถ้ามีความคืบหน้าก็ติดตามกันต่อนะครับกับช่วงไทยรัฐนิวโชว์ของเรานะครับ